คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ
มีครูวัยห้าสิบสองปีคนนึงนะคะไปก่อเหตุข่มขืนหลานของตัวเอง
เป็นหลานสาวค่ะอายุสิบห้าปีคมคืนมานานต่อเนื่องสามปี
ที่น่าตกใจไปกว่านั้นลูกชายของครูคนนี้ที่อายุเพิ่งจะสิบหกปี
ก็ร่วมข่มขืนเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
เบื้องต้นโดนขังแล้วแน่นอนเรียบร้อยนะมีการสอบวินัยแล้วด้วย
แล้วก็โดนแจ้งไปทั้งหมดห้าข้อหานักค่ะ
คดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ
ผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบห้าปีเนี่ยพาลูกสาวมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ว่าถูกชายวัยห้าสิบสองปีครูโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเขยล่วงละเมิดทางเพศมานานกว่าสามปี
ตำรวจสภเมืองนครพนมก็นำตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนครพนมออกหมายจับค่ะ
แล้วก็ไปจับตัวครูรายนี้ได้ที่บ้านพักริมถนนเลี่ยงเมืองสายนครพนมท่าอุเทนเมื่อวานนี้นะคะ
สอบสวนเบื้องต้นรู้มาว่าเมื่อสามปีก่อนค่ะ
พ่อแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาแยกทางกันเขาเลิกกัน
พ่อก็เลยพาลูกสาวซึ่งตอนนั้นอายุยังแค่สิบสามขวบอะค่ะ
มาฝากให้พี่สาวแล้วก็สามีของพี่สาว
ซึ่งก็คือครูลายนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยดูแลแล้วก็ส่งเสียให้เรียนหนังสือ
จนกระทั่งไม่นานมานี้ค่ะญาติฝั่งแม่โทรวีดีโอคอลมาหาน้องผู้เสียหาย
แล้วเห็นว่าน้องอะอยู่ในห้องพักของลุงสองต่อสอง
และยังได้ยินเสียงผู้ต้องหาต่อว่าน้องในลักษณะเหมือนเชิงชู้สาวหรือว่าหึงหวงด้วย
โอ้โหพอญาติญาติได้ยินแบบนั้นรู้สึก มันผิด ปกติไม่ใช่แล้วใช่ไหม
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ก็เลยไม่สบายใจ
ขับรถมารับลูกสาวกลับไปอยู่ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาเลยค่ะฝั่งแม่นะคะ
แล้วก็เค้นถามลูกสาวจนน้องยอมสารภาพว่า
ถูกลุงคนนี้ล่วงละเมิดทางเพศมานานกว่าสามปีแล้ว
แต่น้องไม่กล้าบอกใครเพราะเขาขู่ว่ายังไงรู้ไหมคะ
ว่าถ้าเกิดไปบอกใครเนี่ยนะจะไม่ให้เรียนหนังสือ
น้องก็เลยไม่กล้าพูดค่ะสุดท้ายแม่ก็พามาแจ้งความเลยนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งไปข้อหานักห้าข้อหา
เกี่ยวกับการกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

แล้วก็พบว่ามีการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระเนี่ยรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กรรมค่ะ
ตอนนี้ถูกส่งตัวฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดนครพนม
พร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์น่าตกใจไปกว่านั้นอีก
วันนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองนครพนมค่ะสอบสวนลึกลงไปอีก
พบว่าเยาวชนชายวัยสิบหกปีลูกชายของคนก่อเหตุอะค่ะ
ก็ร่วมข่มขืนน้องด้วย
คือคิดว่าตัวลูกชายเนี่ยอาจจะรู้อาจจะเคยเห็นว่าพ่อมีความสัมพันธ์กับน้อง

ก็เลยถือโอกาสทำบ้างอ้าว
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งให้แม่ของ เยาวชนชายคนนี้
ซึ่งก็คือสามีผู้ก่อเหตุรับทราบแล้ว
และให้พาตัวมารับทราบข้อกล่าวหาภายในสัปดาห์หน้า
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
เพราะว่าน้องอายุสิบหกก็ถือว่าเป็นเยาวชนนะคะ

เขาเป็นครูสอนวิชาการงานอาชีพระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก มานานกว่า สิบ ปี
ในโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดนครพนม
ภรรยาก็เป็นครูอยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
เบื้องต้นต้นสังกัดมีการสอบวินัยแล้วนะคะ
ก็คาดว่าคงจะโดนไล่ออก
โอ้เดี๋ยวนี้ศิลธรรมเป็นอะไรกันไปหมดนะ อืม